ที่พี่ออมสุชากันบ้างดีจ้ะดีกว่านะคะนี่ ตบเท้าเขา บอกว่าตบ เท้าเข้าวงการ ค่ะอืม ยังไงคะ
มูเตลูพี่ออมมันเข้าแล้วมันออกยาก
นะหาทางออกไม่เจอนะพี่ออมค่ะ
เห็นพักหลังร่วมกวนกับคุณแม่สายมูหลายคนนะพาเข้าวัดไปทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแนวนี้แล้วเหมือนกัน

บันเทิงไทยรัฐก็ขออดถามไม่ได้ว่าอุ้ยออมสุชาขอพรเรื่องอะไรอะให้เรื่องแต่งงานนะเปล่า

เจอสาวออมล่าสุดค่ะเจ้าตัวรีบติดเบรก
ดเลยค่ะอ๋อไม่ได้ขอเรื่องความรักค่ะแต่ขอเรื่องธุรกิจตัวใหม่
เกี่ยวกับเครื่องสำอางที่ออมตั้งใจทำมากกว่า
และด้วยเรื่องของงานตรงนี้ค่ะเลยทำให้สาวออมเนี่ยรับงานแสดงน้อยลง
แต่ยืนยันว่ายังไม่ลาวงการนะคะ
ซึ่งพอรับงานน้อยลงเนี่ยเรื่องสุขภาพมันก็ดีขึ้นเหมือนกันนะ
อีกอย่างค่ะตัวออมเองเนี่ยก็ไม่ได้เบื่อกับการแสดงนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสาวออมพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
รับงานเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าก็ มีแอบปลูกปั้นธุรกิจ

ปีนี้จะขึ้นธุรกิจหนึ่งอย่าง
เหมือนเรามีลูกอะ เราให้เวลากับเขานิดนึง
แล้วก็อยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่เบื้องหลังมากขึ้น
เราทำงานมาเยอะแล้วเราก็ดูสิ่งที่เราอยากจะทำ
แล้วก็จะได้แบบคนดูก็จะได้ไม่เบื่อเราด้วย
คนดูไม่เบื่อแน่นอนนะคะแต่ขอให้มีผลงานออกมาแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
ว่าตอนนี้นะเขาทำธุรกิจแล้วเขาไปรุ่งไง
ไม่ไหวทั้งงานในวงการงานธุรกิจนะคุณผู้ชม